สวัสดีครับข้าวใส่ไข่

เอ้าทำไมให้เยอะเป็นเสียงแบบนั้นล่ะคะคุณ
เมื่อกี้ฟังแองจี้เมาส์เรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วหายใจไม่ค่อย
ใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่วันนี้
มันเป็นไปได้จริงเหรอเรื่องแบบนั้นที่เกิดขึ้น
เอาละเอาละ มาเดี๋ยวคุณผู้ชมอยากรู้เดี๋ยวก็เป็นเรื่อง

โอเคโอเคเอามาหน้าหนึ่ง

มันจะเหมือนมันจะหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยร้องเอ๋ง

เป็นแล็คคูณเหรอจ๊ะ
แต่เองระวังกลายเป็นนี่นะคะ
ไม่ได้พอผมจะไม่ยุ่งเรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้

เอามาดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งวันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
อัปเดตสถานการณ์กันนิดนึง
ตอนนี้พัทยาเขาบอกเลยท่วมทุกปีเลยนะคะ
นายกก็กำลังไปแบบว่าบี้เรื่องของการแก้ปัญหาใน
ในส่วนต่างเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะ
พัทยาก็อย่างที่บอกไปท่วมทุกปี
ต่อเนื่องหลายพื้นที่เลยตอนนี้ก็
ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่หลายจังหวัดด้วยนะคะ
ว่าจะเป็นแม่ห้องศรในอำเภอแม่ลาหลวงนะคะ

แล้วก็บ้านหัวลาบ้านห้วยมะกอง

ต้องบอกว่าระดับน้ำจากลำห้วยแม่เวยนั้นล้นตลิ่ง
ลักเข้าทั่วหมู่บ้านด้วยนะคะ
นาข้าวก็เสียหายไปแล้วก็เกิดดินโคนสไลด์ปิดถนนด้วย
กาลสินก็เหมือนกันค่ะก็ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนลำเปล่าเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
มีพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ทั้งหมดห้าอำเภอด้วยกัน
ก็ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองกาลสินอำเภอยางตลาดอำเภอกรรมรสัย
อำเภอคล้องชัยอำเภอร่องคำนะคะอุบลราชธานีก็น้ำท่วมบ้านเรือนเหมือนกัน
สองอำเภอสี่เทศบาลนะคะเรียกว่าน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรสามอำเภอก็ประกอบไปด้วย
อำเภอวารินชำราบและอำเภอเขือกในด้วยนะคะอำเภอเมืองด้วย
กลับท่วมอีสานอีกแล้ว ใช่ถูกต้องส่วนปราจีนบุรีนะคะ
ที่เรานำเสนอไปเมื่อวานบอกว่าน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ไหลบ่าลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนในเขตบ้านเขาน้อยนะคะ
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ตอนนี้ก็มีระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ระยะทางกว่า ห้าร้อย เมตรนะคะ
ด้านนายฉัตรชัยพรมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เปิดเผยว่า
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะคะน้ำท่วมขี้คลายแล้ว สามสิบเก้า จังหวัด
อันนี้ยังไม่ค่อยขี้คายเท่าไหร่ ภาพประกอบนี่เด็กๆ happy มากนะ เล่นนะ

ใช่บางทีน้ำก็แรงบางที่
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานนะคะว่าวันที่

ร่องมรสุมเคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ

ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนลดลง

มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
และภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นไปทางใต้แล้วอันนี้
ทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มขึ้น
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ
บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ก็ต้องรับมือกับสถานการณ์น้ำ
สิบไปจนอาทิตย์หน้ามีตลอด
เพียงแต่เปลี่ยนชื่อพายุ สามสิบถึงสามเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ทางเหนือกับอีสาน
ถูกไหมคะแต่พอสี่ถึงห้าเริ่มมาทางใต้แล้วก็

นะคะส่วนที่ธรรมเนียบรัฐบาล

แล้วก็หัวหน้าคอสชก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากการประชุมคอรมอนะคะ
ถึงกรณีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่ว่า
สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงคมนาคม
พิจารณาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบริเวณถนนสุขุมวิทย์
เมืองพัทยาอันนี้บอกเลยว่า

ท่วมตลอดเลยเนอะตรงพญากลางไหม
เขาบอกก็ใช่ใช่เส้นที่เป็นที่ไม่ได้เรียบชายหาด
เขาบอกว่าเพราะว่าสร้างถนนขวางทางน้ำลง
นี่แหละแต่ท่านก็บอกต่อไปนี่ไงบอกว่า
เนื่องจากเกิดปัญหาขึ้นทุกปี
ก็เลยคิดว่าจะให้ทำทางระบายน้ำและดูเรื่องทางเลี่ยง
แต่ทั้งนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับประชาชนด้วยว่าจะยอมหรือเปล่า

ยอมที่จะทำทางระบายน้ำแล้วก็เรื่องของทางเลี่ยงไหมในช่วง
ที่ระหว่างทำรถมันก็คงจะติดมาก
แล้วก็ที่ดินบางส่วนก็ต้องเอามาเป็นทางน้ำลง ของคุณหนุ่มเป็นข่าวนี้นะคะนี่ ถูกต้องถูกต้องเลยนะคะ เออ

มีไหม ดูด้วยนะ อยู่ที่หน้าหนึ่งไทยรัฐอะไป
นี่นะฮะเออเออคลิปคลิปคลิปคลิป หนุ่มใจเด็ด
ขับชนแก๊งมือปืนไล่ยิงสาหัสสองหนีได้หนึ่ง
ถ่ายคลิปไปได้ด้วยนะ ไปดูคลิปนี้ก่อน
ภาพจากวง เป็นภาพจากกล้องหน้ารถเหรอคะ? มามามา

นี่ อ๋อโอ้โหควันนี่คือ นี่คือควัน ควัน รถกระบะ
ว้ายไปตรวจเป็นโอเวอร์ฮอลเลยนะคะ ไอ้นี่มันหลังแล้วนี่

ไม่จริงแล้วเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันนำหน้าอยู่แล้วรถกระบะเราวิ่งไล่ชนอยู่ ยิงก่อน
แล้วหลัง จากนั้นเนี่ย ไม่ไม่ใช่ไม่จริงๆไม่ใช่อันนี้จริงๆคลิปอันตัวแรกอะนี่ไงกำลังชนเดี๋ยวไป
มีเรื่องชกต่อยกันในตลาดนัดนะฮะ
เป้าหมายขับรถพลิกอัพจอดติดไฟแดงอยู่
ก็เลยขี่ตามประกบยิงด้วยจุดสามแปดซะเลย
คือหนุ่มใหญ่เนี่ยนะฮะได้มีการยกพวกไล่ยิงคู่อริของน้องชาย

รายนี้เปิดเผยขึ้นนะฮะเมื่อเวลาสักเที่ยงครึ่งของที่ ยี่สิบแปด
ร้อยตำรวจโทยิงนิมมิตานะครับ

อยู่ที่สพวิเศษชายชาญที่อ่างทองเนี่ย
ได้มีการรับเหตุนะครับมีการยิงกันบนถนนสายโพพระยาท่าเรือนะฮะ
บริเวณสี่แยกไฟแดงหมู่ห้านะครับ
ก็เลยได้มีการไปนะครับกับทางพันธุรกิจโทวิรัตด้วงคำสวย

เออโทษด้วงสำรวย
เป็นรองภูมิกับนะครับ นำกำลังนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลวิเศษนะครับ
ชายชาญเนี่ย รุดไป สอบสวนนะครับก็ปล่อยมันไปเลย
ไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็ได้มีการพบนะครับว่าคนร้ายเนี่ยถูกนายนัทพล
ขับรถพลิกอัพไล่ชนจนคนร้ายสองคนนั้น

กระเด็นตกป่าย่าริมถนนไปเลย

หลังจากนั้นก็ได้มีการทราบชื่อนะครับ
ว่าชื่อนายนิรุธองศาแล้วก็นายศักดาสำแดงฤทธ

ใกล้กันนะครับพบรถจักรยานยนต์สองคันสภาพถูกชนพังยับเยิน

ในลูกโม่เนี่ยนะฮะมีบรรจุเอาไว้ได้สามนัดนะครับ
ปลอกกระสุนสามปลอกตกอยู่ในป่าย่านะครับ
แล้วก็มีกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่บนถนนอีกสี่นัด

จากนั้นให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลวิเศษชายชาญนะครับ

นายนัทพลผู้เสียหายให้การว่าก่อนเกิดเหตุไปซื้อของที่ตลาดนัด
วัดนางในนะครับอยู่ที่วิเศษชายชาญ
แล้วก็มีเรื่องทะเลาวิวาสชกต่อยกับนายนารินองศาอริเก่า

แต่มีตำรวจมาห้ามปรามจนแยกย้ายกันไป
ก่อนจะแยกกันนายรินก็ได้มีการพูดขู่อาฆาตเอาไว้
ตนก็เลยไปแจ้งความเป็นหลักฐานที่สพวิเศษชายชาญนะครับ

ก็เรียกว่าเห็นนายนิรุธกับพวกสามคนขี่จักรยานยนต์

ทางนะครับพอเห็นรถของตนจอดติดไฟแดงเนี่ย
ทั้งสามคนก็รีบขับรถตามมา
โดยหนึ่งในนั้นชักปืนยิงใส่ตนสามสี่นัด

ส่วนคนร้ายขี่รถนะ

แล้วก็ได้มีการพุ่งชนนายนิรุธกับนายศักดา
จนทั้งคนและรถกระเด็นตกข้างทาง
ส่วนคนร้ายอีกคนเร่งเครื่องหนีรอดไปอย่างหวุดหวิด ทั้งหมดที่คุณเล่าเนี่ยมีภาพหมดเลย
ตั้งแต่ ยิงคันแรกก่อนจะกลับรถมามาไล่ตาม อันนี้อันนี้อันนี้มีแค่ กลับ รถอันนี้คือ เลย อ่าแต่ ยังไอ้ยิง ยังไม่มี มียิง ด้วย มีภาพหมดใช่ มีเนี่ยอันนี้ อันนี้ ที่ ที่ ยกปืน กำลังจะ ยิง ถูกไหมคะ เออมีไหมเมื่อ กี้มียังอันนี้มีอันนี้มี กลับรถ แต่แต่จริงๆอะมีมี ภาพ ก่อนนะมี ภาพก่อนหน้านี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ภาพก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ภาพก่อนหน้านี้คือเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย ก่อน หน้านี้ ที่จอดติดไฟแดงอีกข้างหนึ่งเหรอคะ คือ ยิง
นำหน้าอยู่แล้วรถเนี่ยกำลังวิ่งไล่ชนเสร็จปุ๊บเนี่ยรถเนี่ยแซงขึ้นมาแล้วก็จะกลับรถหนีไอ้นี่เขาก็ชักปืนยิง เพราะชักปืนจริงฮะรถคันนั้นกระบะนั้นอะ เขาก็เลยกลับตาม
ขับรถย้อนลงมาอีกทีแล้วถึงมาไล่ตาม ถึงมาไล่ชน
คือคนเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาดูจากกล้องวงจรปิดที่อันนี้เราไม่มีมาเนี่ยนะฮะก็คือ
อันนี้กำลังตามอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ข้างหลังแล้ว
อันแรกที่เขาพูดนะคือมอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกวิ่งไล่ชนก่อนเขาก็เลยชักปืนยิง

กับอีกมุมหนึ่งนะฮะชักปืนยิงก่อนรถกระบะเลยวิ่งไล่ชน

แต่ก่อนหน้าทั้งหมดนี้คือมีเรื่องกันมาแล้วแล้วก็ไปแจ้งตำรวจแล้ว
มีเรื่องจริงแต่ตอนนี้เขายังหาสาเหตุไม่ได้ว่าสรุปแล้วรถกระบะวิ่งไล่ชนรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
มอเตอร์ไซค์ก็ถึงชักปืนยิงหรือ
เดี๋ยวต้องมีกล้องวงจรปิดอีก

มันเห็นอีกมุมหนึ่ง ก่อน หน้านั้น หัว แรกก่อนหน้านั้นอะ
แต่นี่คือเหมือนกับตัดมาแค่นี้ไง
ก็เดี๋ยวลองดูมุมจากมุมอื่นอีกฝั่งนึง
ต้องมีกล้องบ้างอะนะนี่กลางเมืองอย่างนี้ต้องมี

ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะนี่เป็นข่าวดีของคนจน
นี่ค่ะรัฐแจกบัตรคนจน๒๑กันยานี้

ของผู้ที่มีบัตรนี่คือ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ล้านคน
คือสิบเอ็ดล้านเหรอโอ้โห
ทำไมอะ ทำไมอะ เยอะมากสิบเอ็ดล้านคนน่ะ
ก็ที่เป็นคนจนที่จะได้จะได้สวัสดิการรัฐน่ะ
คณะรัฐนี่จะอ่านว่าอะไร สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ล้านเนี่ย

คณะรัฐมนตรีไฟเขียวโครงการประชารัฐนะคะ

ได้ให้คนจนที่ลงทะเบียนนำบัตรสวัสดิการไปซื้อสินค้า

ก็คอรมอไฟเขียวโครงการนี้เนี่ยอธิบดีกรมบัญชีกลาง
ก็เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
ตามที่กระทรวงการคลังเสนอโครงการประชารัฐสวัสดิการ
ซึ่งเป็นการให้ความช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบนี้เป็นต้นไป
โดยจะเริ่มแจกบัตรให้กับคนจนที่มาลงทะเบียนกับรัฐ

จากผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านคน
แต่ผู้มีสิทธิ์อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ล้านคนนะคะ
ส่วนผู้ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์และถูกตัดทิ้งไปไม่จนจริงนะคะ
ก็คือ สองจุดห้าสาม ล้านคน
ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์นั้นมาตรวจสอบรายชื่อได้
จากจุดที่ไปลงทะเบียนนั่นเองค่ะ
ก็ที่จะได้นะคะที่จะได้สิทธิ์ที่คุณจะได้นะคะ
ก็จะประกอบด้วยหนึ่งลดค่าใช้จ่าย
บัตรเอาไปลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนโดย
ให้วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
สินค้าเพื่อการเกษตรวัตถุดิบเพื่อการเกษตรกรรม
จากร้านทงฟ้าประชารัฐร้านอื่นที่กระทรวงพนิษฐ์กำหนด
ผู้ที่มีรายได้สูงกว่า สามหมื่น ต่อปีแต่ว่าไม่เกิน หนึ่งแสน
จะได้สิทธิ์นี้ แล้วก็จะได้วงเงินสองร้อยบาทต่อเดือนด้วยนะ
แล้วก็ผู้ที่รายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี

อันนี้หมายถึงว่าเงินที่เพิ่มเอาไปใช้ได้ค่ะ
ส่วนข้อสองก็คือช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง

รถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะได้ห้าร้อยบาทต่อเดือน
บขสได้ห้าร้อยบาทต่อเดือนแล้วก็ค่าโดยสารรถไฟห้าร้อยบาทต่อเดือน
แสดงว่าพวกรถฟิล์มใส่จะไม่มีแล้วเนอะ
ให้ค่าขนส่งเยอะกว่าค่าอยู่ค่า

เมื่อวันที่หนึ่งของเดือนใหม่จะมีวงเงินเพิ่มให้คือคุณได้ทุกเดือน
ก็ผ่อนผ่อนภาระไปได้เยอะเลยทีเดียวแหละกรมบัญชีกลาง

ไปติดตั้งตามร้านค้าของกระทรวงพาณิชย

แล้วก็ให้ฐานข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนเอาไปเช็คได้
แล้วเขาก็สำรวจแล้วว่าร้านค้าใดควรจะมี
เขาจะกระจายไปจุดใดของประเทศบ้างเนี่ย

หมายที่ตั้งไว้ก็จะให้มีถึงห้าแสนล้านล้านค้าเลย

แล้วก็ร้านค้าจำหน่ายก๊าซหุงต้มซึ่งอยู่ในโครงการด้วย
ใช่เอาล่ะช่วงหน้าค่ะ
ต้องคุณแล้วพญานาค อะไรครับ อ๋อนี่เรื่องเกี่ยวกับพญานาค

เอาล่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กัน
เล่าเลยค่ะเรื่องของพญานาค

บางทีเรารู้สึกเวลาเราถ่ายมาแต่ละครั้ง

นักธุรกิจที่ดินชาวเชียงรายท่านหนึ่ง
ใช้มือถือถ่ายรูปปั้นพญานาคนะครับ
ไปถ่ายอยู่ที่วัดป่าศักดิ์หางเวียง

ก็เลยเชื่อว่านี่เป็นสิริมงคลสำหรับตัวเอง

นายนรงคะสมอายุห้าสิบสามปีนะฮะ
เขาเป็นนักธุรกิจค้าขายนะครับ

ได้เดินทางที่วัดป่าศักดิ์หางเวียง

แล้วก็ติดทององค์พญานาคที่ตั้งอยู่ภายในวัด
จากนั้นนายนรงก็ได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว

ซึ่งตรงกับวันพระแรมสิบสี่ค่ำ
หลังจากทราบข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ว่า

ได้สร้างองค์พญานาคตามนิมิตของเจ้าอาวาส
ตัวเองเนี่ยกับครอบครัวก็เลยได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพร
ถ่ายภาพองค์พญานาคแล้วก็อุโบสถเอาไว้

ตกใจ นะฮะ

เพราะว่าภาพองค์พญานาคแล้วก็ภาพอุโบสถที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยนะครับ

นี่สามภาพเลยนะ ซ้อนแบบ

นะครับว่าองค์พญานาคปรากฏได้เห็นนับเป็นสิริมงคลของตนเอง
เหมือนหน้าเรียงกันเห็นไหมข้างหลังเป็นเสียนเป็นปากเป็นตาเห็นชัดมากเลย

ในจอคุณมองในจอเนี่ยคือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่อ๋อที่เรียงกันไปอย่างนี้

เป็นมุมของแสงหรือเปล่า

อันนี้ถ้าเป็นกล้องแบบที่เป็นฟิล์มที่มีสปีดเป็นได้
แต่อันนี้กล้องโทรศัพท์ไม่น่า
คืออย่างนี้ทางคุณนรงค์เนี่ยเขาก็บอกต่อนะบอกว่าวันไหนหากไม่ติดอะไรเนี่ยจะชวนภรรยาไปกราบพระเกจิ แล้วก็ทำบุญตามวัดต่างๆเสมอ
แล้วเขาบอกว่าพอรู้ว่าวัดแห่งนี้มีการปั้นรูปองค์พญานาคเป็นตัวเมียด้วย
ประกอบกับตนเองเกิดปีมโรง
นะครับก็เลยได้ชวนภรรยาไปกราบไหว้ขอพรองค์พญานาค
พอเห็นภาพถ่ายองค์พญานาคมีแสงประหลาดเกิดขึ้นนะครับคิดว่าองค์พญานาคเนี่ยท่านคงจะให้โชคกับตนนะ ฮะแล้วก็ครอบครัวอย่างแน่นอนนะฮะ อืม
แล้วรอบนี้ได้มาทำบุญติดเหรียญ
สองบาทคืออะไรได้มาทำ

ไปติดเป็นเกล็ดพญานาค เห็นไหมคะที่วัดเขาจะมีแบบกิมมิคคือว่าให้เอาเหรียญไปติด ติดเป็นเกล็ด ให้เป็นเกล็ดพญานาค เหรียญสองบาทเป็น อ๋อตรงเกล็ด นะเพราะว่าเพิ่ง สร้างอยู่

เนี่ยเต็มเลย เขาไปติดที่ตัวผู้นะที่กำลังก่อสร้างอยู่

ซึ่งน่าประหลาดใจมากนะฮะที่ตนถ่ายภาพภายในวัดหลายภาพเนี่ย
แต่มีสามภาพที่ถ่ายติดองค์พญานาคแล้วติดแสงประหลาดมา

แสงกลางคืน เออแสงกลางคืนแล้วจะเป็นแบบเป็นไม่ไม่ไม่ไม่รู้ว่านะบางคนก็อาจในมุมของวิทยา
ศาสตร์เขาอาจจะบอกว่าเป็นมุมของแสงหรือ
อะไรก็ว่ากันไปหรือว่าชัตเตอร์มันไหวแล้วแต่ความเชื่อ

มูไนท์นำเสนออยู่เรื่อย นะฮะเรื่องของพญา
จริงนะคะเอามาอีกหนึ่งข่าวค่ะ
เรื่องของการไล่ผีปอบ
ปกติไล่ผีปอบเข้าใจได้นะคะคุณผู้ชม

ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม

ภูมิกับการสอบสวนสพเมืองอุบลราชธานี
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปขยายผลจับกลุ่ม

อายุเจ็ดสิบสองปีเป็นชาวอำเภอเมือง

ผู้ต้องหาก่อเหตุพยายามฆ่า

เป็นพ่อตาคือคนที่เล่าเนี่ยเป็นลูกเขยนะ

นายทองคำซึ่งเป็นน้องชายของพ่อตา
คือน้องชายเลยของผู้ชายคนนี้เนี่ย

แล้วก็เดินลงมาเข้ามาโวยวาย
บอกว่านายจันทร์ไปขโมยแหปลา

หลายครั้งแล้วก่อนจะใช้มีดปลายแหลม
ที่ใช้เหลาตอกไม้ไผ่ที่พกมาด้วยเนี่ยนะคะ

แล้วก็โดนแขนด้านซ้ายด้วยปาดมาเลยลง
แล้วลงปุ๊บโดนแขนไปด้วยข้างซ้าย
ก็เรียกว่านายจันทร์บาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวนะคะ

ต้องบอกเลยว่านายทองคำหลบหนีไปไป

ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ติดตามไปจับกลุ่มได้
เรื่องต้นค่ะนายทองคำเขาสารภาพว่าลงมือจริง

เป็นผีปอบเข้าไปสิงชาวบ้าน

เขาก็เลยใช้มีดฟันหวังจะไล่ผีปอบ

ในคนที่ไปฟันเนี่ยบอกว่าพี่ชายตัวเองเนี่ยมีผีปอบสิงอยู่
ก็ เลยฟัน สั่งสอน ผีปอบซะเลยก็เลยเอามีดไปฟัน

เหมือนคนนี้เขาได้รับการแบบร้องเรียน
หรือว่าเหมือนโดนชาวบ้านนินทา
ว่าเนี่ยผีปอบเข้า พี่แกปอบ

ชอบไปขโมยของคนนั้นคนนี้ไปนั่นไป

ฟันหน้าพี่ตัวเอง ไล่ผีปอบ
ไปอยู่โรงพยาบาลเลยค่ะเพราะว่าบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ

ไปไง ไม่ออกหรอก ปรากฏมันไม่ใช่ไหมอะเพราะเขาเจ็บ

อันนี้ก็อาจจะแปลกนิดนึงไม่รู้ยังไงเหมือนกัน

ยังไม่รู้สิก็แจ้งตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วพยายามฆ่าเลยนะคะ
ก็ท่าทางจะต้องสาหัสแหละ ควบคุมตัวไปเลย
ถ้าพี่หนุ่มเป็นตำรวจฟังขึ้นไหมว่าเป็นผีปอบไปฟันแล้วก็ให้ผีออก
ไม่ขึ้นอะไม่น่าจะนะ
จากการที่คุณเคยรับบทเป็นตำรวจ
แต่ผมเคยนะผมเคยไปถ่ายรายการสมัยก่อน

ผีเจ็บร้อนร้อนร้อน
ออกโอ้ยออก โอ้ผีออกไปในระหว่างนั้น
ช่วงระหว่างโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์กำลังจะจูนเข้าหากันไง พี่หนุ่มไปจุด ไป จี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ว้าย ร้องลั่น เลย เออ เออมันไม่ใช่ไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันเอานะ แต่ไม่ น่าไปฟัน นะเจ็บ คุณทำมู ไนท์คุณ ไม่กลัวเหรอ ไม่ผมไม่กลัว
เพราะว่าพี่ฟังบ่อยแล้ว คุณหนุ่มเปลี่ยนทรงผม
แล้วดีค่ะ จริงๆไม่ได้เปลี่ยน วันนี้ เซ็ตแบบ ไม่ได้เปลี่ยนนะ หวีให้มัน ให้มันให้มันเรียบๆเข้าไป

นี่ไง หาเรื่องนี่อยากโชว์มาก

ซึ่งเขาเนี่ยดำเนินธุรกิจร้านอาหารครบรอบปีที่ สามสิบ แล้วนะครับ
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จตลอด สามสิบ ปี

ที่ไม่เคยเล่าให้คุณฟัง
จริงแล้วมันไม่ใช่ความลับ
แต่มันคือความตั้งใจที่ไม่เคยเปลี่ยน

แบบว่าทุกคนอยู่ที่หน้าร้านเวลาไป

มีบาร์บีกอนอยู่ตัวนี้นะ
แจ๋วเนี่ยน้องก็ชอบว่ามันเหมาะกับหนูมากเลย
นะเห็นไหมเออยังเจ๋งอยู่ด้วยนำเสนอเรื่องของความตั้งใจ
แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบค่ะ
ในคลิปเราก็จะเห็นว่าน้ำจิ้มสูตรลับของบาร์บีคิวพลาซ่านั้น
ผ่านการลองผิดลองถูกมาหลายครั้งแล้วนะคะ
จนได้น้ำจิ้มสูตรที่แบบอร่อยลงตัวเลย
ที่สำคัญมีคนรู้สูตรน้ำจิ้มนี้นะคะ
เพียงไม่ถึงสิบคนบนโลกนะ

นะคะเพื่อเป็นการฉลองการดำเนินธุรกิจ
ครบ สามสิบ ปีของบาร์บีคิวพลาซ่า
เขามีชุดอาหารพิเศษออกมา
ชื่อชุดว่า สามสิบ ยังเจ๋ง
ที่นำไอเดียเจ๋งมาจัดเป็นเซตอาหารสุดพิเศษนะคะ
เค้กหมูทาวเวอร์อย่างที่เห็นในภาพนะคะ
แน่นด้วยเมนูยอดฮิตต่างของทางร้าน
ที่นำมาจัดเต็มให้ได้ฟินกันถึงสองเบนโตะใหญ่

ทั้งแบบชุดหมูในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
และชุดเนื้อในราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ถูกต้องนะครับ
สิบยังเจ๋งตอนนี้เนี่ยนะจำหน่ายแล้วนะครับ
เริ่มแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง สิบห้า ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ
สำหรับคนที่สั่งชุดนี้สามารถซื้อเมนูใหม่นะครับ
เป็นเมนูพิเศษนะฮะเกี้ยวซ่ายากิ
หนูก็ชอบกินเกี๊ยว
ซื้อแบบพิเศษนะฮะเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทจากแปดสิบห้าบาทนะครับ
และสำหรับสมาชิกบาร์บีกอนคลับจ่ายเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้น

ยกกูลกันไปฉลองครบรอบ สามสิบ ปีกับชุด สามสิบ ยังเจ๋งนะครับ
คุณผู้ชมเตรียมตัวเตรียมตัวเลยนะคะเตรียมตัวเลยนะคะ
ที่ดำเนินธุรกิจมาครบรอบเป็นปีที่ สามสิบ แล้ว
เลือกได้ทั้งชุดหมู ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่าเนื้อ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีพรุ่งนี้นะคะ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
พันห้าร้อยหกสิบ ในรายการข่าวใส่ไข่นี่แหละ
ถูกต้อง ให้คุณผู้ชมรีบส่งมาเลยค่ะ คิดเลยคิดเลย
เพราะว่าส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้จนจบรายการข่าวใส่ไข่นะคะ
บาร์บีกอนอะไรก็ได้ ส่งเบอร์มือถือมาด้วยนะ
ไม่งั้นไม่รู้จะติดต่อยังไงนะครับก็อดไปนะ
สิบรางวัลค่ะสิบข้อความ ส่งส่งมาเยอะๆ จะได้จะได้แบบว่าหลาย ๆ ข้อความ
เออใช่ไหม ใช่ใช่ มีโอกาสเยอะขึ้น ส่งค่ะพวกเราจะได้

ตรงนี้หายไปสองอันไปอยู่บนหัวหรอก
ไม่กะเอาใจสุริว่ามือนี้ gift voucher เป็นของหนูเนี่ยหนึ่ง

หรือชุดเนื้อ ได้หมด ได้หมด ชุด ค่ะ ได้หมดขอได้กิน ถ้าเป็น

เก้าสิบเก้า นะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็

ให้กินฟรีเลยนะ แต่ที่สำคัญคือแบบน้ำจิ้มเลิศมาก

ใส่พริกด้วย ใส่พริกใส่กระเทียม
แต่สงวนนะเบอร์เดียวเนี่ยแจกแค่ที่เดียวนะหนึ่งอันนะ
จ้า เออ นะเอาคุณผู้ชมส่งไลน์มาค่ะ
เดี๋ยวจะแย่งกันขออันนี้ขอก่อนนะ
กินเลย ข้อความไม่ต่อเนื่องกัน อยู่ดีๆก็แฮปไป ดูมัน เดี๋ยวไปกินเลย เออนะโอ้อยากไปกินเหมือนกันเอาคุณผู้ชม เป็นสมาชิกแลกซื้อได้หกสิบกำลังศึกษา เราจะไปกินหลังจากจบนี่ ช่วงหน้า
ช่วงหน้ากึ้งออกมาพูดแล้ว หนุ่มจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ นี่ไงทุกคนรอ พูดกับใครพูดกับใคร พูดกับใครอะ

กินบาร์บีคิวพลาซ่า ไปกินบาร์บีคิวพลาซ่ากันดีกว่าวันนี้ ยกก๊วนไปปาร์ตี้ ได้สองใบเอาไปสองใบ
เอาแล้วเอาจริงไปกินจริงๆวันนี้ไปกินจริง ไปไปคุณผู้ชมช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ เอาละค่ะกลับมาข้าวใส่ไข่กันต่อไหนคะพี่พี่ม้า สวยนะผมผม มันเป็นมาเลย เล่นละครมันเพิ่งลงนะ เขาโชว์บ่อยๆเล่นเล่นของ Exact ใช่ เขามีเป็นสิบทรงคุณแม่มาบอก ชายไม่
จริงหญิงแท้ น่ารักดีนะเนี่ย

กาเรียบร้อยน่ารักเอ็นดูกันโลกเปลี่ยนไป บอกแล้วไง
ทุกอย่างมันก็โลกมายาแล้วแหละ โอ้โหพ่อเอ้ย เอามานี่ฟังข่าวนี้เลย

กึ้งเฉลิมชัยกันบ้างนะคะก็ตอนนี้ออก

ของคุณแอนอริชาแล้วยอมรับว่ากระทบกับตนมาก รู้สึกติดใจกับเรื่อง
นี้ล่าสุดเจอคุณกึ้งนะคะก็เลยได้ไปเปิดใจถึงเรื่องนี้จริงแล้ว
ผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงความสัมพันธ์สักเท่าไหร่
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่แล้ว
เพราะว่าเรื่องของความสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องของรายละเอียดมากมาย
เฉพาะของคนสองคนเท่านั้นที่รู้
มันคือการเดินทางของคนสองคนมันมีความทุกข์ความสุขและเรื่องราวดีๆ
ความทรงจำดีและผมกับคุณเจนี่
เรียกได้ว่ามีการผ่านอุปสรรคและปัญหาด้วยกันมาเยอะ

จริงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างผมกับคุณเจนี่

และเราก็ปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมกัน
ผมขอยืนยันว่าผมไม่เคยทำผิดต่อคุณเจนี่
และขอให้ความมั่นใจว่าเราสองคนไม่ได้ทำผิดต่อกันและกัน
อย่างที่บอกว่าผมก็จดจำเรื่องราวและความรู้สึกดี

คุณกึ้งก็บอกว่าวันนี้ไหนก็มีโอกาสได้เจอนักข่าวก็เลยตัดสินใจ
จะได้พูดคุยกันก็มาจากเหตุผลอันนี้แหละ
เนื่องจากมีช่วงนึงน่าจะประมาณสักวันศุกร์
ที่คุณแอนออกมาให้สัมภาษณ์ตัดสินผม
โดยใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรงทำให้มีกระแสความเกลียดชังมาถึงผม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าคุณแอนนาลิชาไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ของผมกับคุณเจนี่
พอมีข่าวขึ้นมาคุณแอนนี่หนูอ่าน
อ่านไม่ได้ไม่ไม่ได้ ใช้เสียง อันนี้นะอ่าน อ๋อโอเคลมขึ้นพอดีใน จังหวะนี้โอเคค่ะ มาบอก พี่พอดีพี่กินยาลมเข้าไปแล้วมัน อืมอืม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าคุณแอนอลิชาไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ของผมกับคุณเจนี่
พอมีข่าวขึ้นมาคุณแอนใช้ความเป็นเพื่อนมาสัมภาษณ์ตัดสินผมกับทางสังคม
ดพิงว่าอย่างที่คุณแอนได้กล่าวไปอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมกับผม
ถามว่าคุณแอนได้ติดต่อมาหาผมไหม คือเขาก็มีความพยายามที่จะโทรหาผม
แล้วก็ส่งข้อความเพื่อขอโทษ แต่เน้นย้ำว่าขอโทษได้แต่จะไม่ขอโทษผ่านสื่อ
ผมคิดว่าแบบนี้ไม่ค่อยยุติธรรมกับผมกับการที่คุณกล่าว
คุณไปกล่าวตัดสินผมผ่านสื่อแต่จะขอโทษผมทางลับ เป็นการส่วนตัว

นักข่าวก็บอกว่าอยากจะให้คุณแอนขอโทษผ่านสื่อใช่ไหม
คุณกึ้งก็บอกว่าผมเองก็ไม่ได้หวังอะไร
ตรงนี้ผมเองก็มีหลายเรื่องยังงงจึงขอพูดแค่นี้ดีกว่า
ยืนยันความสัมพันธ์ไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม

คุณกึ้งบอกว่าเรื่องของผมกับคุณเจนนี่มันเป็นแค่เรื่องของเราสองคน
เรื่องอื่นมันเป็นเรื่องที่ตีกันเกินความจริงไปหมดแล้ว
แต่ที่เจนนี่พูดครั้งแรกเจนี่พูดว่าเป็นการกระทำของคุณกึ้งที่ทำให้เลิกกัน

แต่เมื่อวานนี้เจนนี่บอกว่าขอไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วที่ยกมือไหว้สื่อใช่ไหมคะ
แต่วันนี้ดูจากข่าวโดยรวมแล้วหมายถึงน่าจะพุ่งเป้าไปที่คุณแอน

ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณเจนนี่เขาก็บอกว่าระหว่างเขามันมีเรื่องราวดี

ยกเป็นหน้าที่ของมดดำเข้าไป เออมดดำ

ช่วงนี้มดดำช่วงนี้มดดำก็ไม่ยุ่งเหมือนกัน เนี่ยชอบแกะเนี่ย ตอนนี้ที่มีข่าวว่าช่วงนี้ หลายคนถามอย่างที่
เจ้านายนะคะตอนนี้ยอดวิวไปเท่าไหร่เลยเนี่ยสามสิบล้าน

เขาไปทำงานไป
ทำงานอยู่ที่หนึ่งแล้วปรากฏว่าก็มีเกิดปมประเด็นที่ว่า
น้องไปท่องลาตรีไปโผล่ในผับดังย่านทองหล่อ

ลูกเข้าไปไม่ได้เข้าไปในโซนผับ

ข้างนอกทางด้านน้องเจ้านายก็ชี้แจงว่าตอนนั้นตนยืนอยู่หลังเวที
และอีกอย่างไม่ถูกกฎหมายตนไม่ทำอยู่แล้วเป็นภาพมุมหลังเวที
พอหันหลังให้เวทีแล้วมีคนถ่ายรูปขอถ่ายรูปด้วย
ก็เห็นเป็นกำลังชึ่งเป็นแสงสี
ก็มีคอนเสิร์ตจริงข้างหลังมีคำว่าคอนเสิร์ตเลยไหม
เขาไปคอนเสิร์ตการกุศลค่ะไม่ได้เป็นผับแบบไปเที่ยว
หมายถึงว่าตอนนี้เขาไม่ได้เปิดเป็นผับไปเที่ยวเขาถ่ายเป็นการกุศล
แล้วก็เพราะคุณเจก็เลยออกมาเคลียร์กับลูกชายนะคะ
อันนี้ก็เป็นการชี้แจงออกมาแล้ว

มาให้คุณผู้ชมได้แวะ

ที่มดดำมันหลบซ่อนส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเธองาง
ใช่เขาก็เลยไม่อยากมาพร้อมพี่

เกิดเรื่องใหญ่แล้ว หนุ่มก็จะไม่ยุ่งอีกพรุ่งนี้เพราะเยอะเลย